เหตุนี้ผู้ชายอายุสามสิบสามปีที่จังหวัดตรัง
เขาบอกว่าเขาได้ยินเพื่อนตรงข้ามบ้านที่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่เนี่ยนินทา
กล่าวหาว่าเขาเนี่ยเสพยาเสพติดจนไม่ออกจากบ้านไปไหน
โมโหค่ะคุณผู้ชมได้มีดมาเนี่ยก็ไปจ้วงแทง
จนเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะเสียชีวิตคุณผู้ชม
หลังจากนั้นเนี่ยญาติญาติก็เลยนำตัวของผู้บาดเจ็บ
ตอนแรกเขาบาดเจ็บก่อนนะคือนายสุริยาสวนอิน
หรือจะเรียกกันว่าโกโล้นอายุสี่สิบสองปี
ไปส่งโรงพยาบาลหาดสำรานค่ะเพราะว่าถูก
ผู้ชายคนนึงอายุสามสิบสามปีชาวบ้านจะเรียกกันว่าเนรนแอร์
จริงแล้วเนี่ยทั้งสองคนมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
จริงก็เป็นญาติกันนะนะบ้านใกล้เรือนเคียงกันด้วยนะฮะ
ถูกค่ะแต่ว่าก็ก่อเหตุนะคะโดยที่แนนแอร์เนี่ย
ใช้อาวุธมีดปลายแหลมแทงไปที่กลางหลังของโกโล้น
บาดเจ็บสาหัสแล้วสุดท้ายโกโลนก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านภายในหมู่บ้านโคกออก
หมู่หกตำบลตะเสะอำเภอหาดสำรานจังหวัดตรัง ครับ
ตำรวจสพหาดสำรานมาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
พบเสือเปื้อนคราบเลือดปูอยู่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียวขณะที่ก็มีญาติญาติของผู้เสียชีวิต
จับกลุ่มพูดคุยกันอยู่สักห้าหกคน จึงสอบถามโกโล้นนะคะ
โกล้นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
มีอาชีพรับจ้างทั่วไปเขาถูกเนรนแอร์ซึ่งเป็นญาติกันนี่แหละ
แทงเข้าไปที่กลางหลังขณะที่กำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยตามไปจับกลุ่มตัวได้พบว่าเนรนแอร์หลบซ่อนอยู่ในบ้าน
อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะกับที่บ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อโดยก่อนที่เกิดเหตุนั้นนะคะ
โกโล้นผู้เสียชีวิตกับญาติญาตินั่งดื่มเหล้าอยู่ลานย่าหน้าบ้าน
ซึ่งขณะเกิดเหตุก็มีพ่อของเนรเอนั่งดื่มอยู่ด้วย
แต่หลังจากดื่มกันจนเมาอะค่ะโกโล้นก็เลยเหมือนพูดพาดพิงไปถึงเนรเอ
บอกว่าเขาติดยาเสพติดงอมแงมจนไม่สูงสิงกับใคร ครับ
จากนั้นค่ะคุณสิ่งที่โกโลนพูดเนี่ยเนรเอได้ยิน
เพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือห่างกันสักประมาณสิบห้าเมตร

แต่ตัวผู้ก่อเหตุคือเนรเอเขาได้ยิน ต้องหูได้ยินเสียงพอดี
เขาก็แค้นสิคะก็เลยนำมีดปลายแหลมยาวห้านิ้ว
เปิดประตูออกจากบ้านวิ่งตรงไปหาโกโล้นเลยค่ะ
วิ่งไปถึงก็จ้วงแทงเขาที่กลางหลังหนึ่งแผลบาดเจ็บสาหัส

ต่อมาตำรวจก็เลยควบคุมตัวเนรเอไปก่อไปทำแผนประกอบรับคำสารภาพ
ซึ่งเนรเอเองก็มีสีหน้าเคร่งเครียดดูเหมือนกังวลตลอดเวลา
ส่วนญาติญาติเนี่ยก็มายืนดูการทำแผนด้วยนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วนะฮะในส่วนของเนรเอเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ได้ติดยาเสพติดแต่เขาป่วยด้วยโรคซึมเศร้า
ซึ่งเรื่องนี้พ่อของเนรเอหรือว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกัน
ใช่ค่ะซึ่งเนรเอเนี่ยเขาก็สารภาพนะว่า
จริงแล้วเขาก็นอนอยู่ในบ้านเฉยนี่แหละ
แต่เขาได้ยินผู้ตายมากล่าวหาเขาว่าเขาติดยาเสพติดไง
ทั้งที่เขาป่วยซึมเศร้าแล้วก็กินยารักษาตัวมานานกว่าสี่ปีแล้ว
ใช่ฮะเขาไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรังนะฮะ
แล้วก็กินยาแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
แต่ทีนี้มาได้ยินคนนินทาหาว่าเขาเก็บตัวเพราะว่า
มัวแต่ติดยามัวแต่เสพยาเขาก็โมโห

ใช่แล้วโกโล้นก็พูดแบบนี้มีพฤติกรรมลักษณะนินทา
พูดถึงเขาแบบนี้มาหลายครั้งต่อหลายต่อหลายครั้ง
ไม่ไหวแล้วค่ะเลยตัดสินใจก่อเหตุเกิดขึ้น
ลูกชายป่วยเป็นซึมเศร้ากินยามาต่อเนื่อง
แต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ถ้าหากว่าเขาได้ยินคำพูดที่สะเทือนใจ
จะโกรธแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้

มีอ่าพฤติกรรมยังไงบ้างครับปกติครับ ก็มันไม่ไม่ก้าวร้าว
เลยนั่นคือว่าแต่ว่าถ้าว่า การเตือนใจคือมัน มันไม่ไกลดีแล้ว คือมันไม่ไม่มีอาการก้าวร้าว

นี่แหละครับพ่อของผู้ก่อเหตุเองนะครับ

ที่ลูกชายวิ่งมาแทงโกโล้น
แล้วลูกชายก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้าน

แล้วก็จับลูกชายตัวเองที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย

เตรียมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับ
แต่ว่าผู้เป็นพ่อก็บอกว่าคือเสียใจมากเหมือนกัน
เพราะว่าเหตุการณ์นี้ผู้ก่อเหตุก็เป็นลูกนะ

ก็เป็นหลานก็เป็นหลาน
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญาติพี่น้องนะฮะ

ซึ่งตอนนี้นะพนักงานสอบสวนสภหาดสำราน
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป